คุณสืบสกุลเล่าไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
สาเหตุจากหลับในคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
รถบรรทุกสินค้าคือถ้าเกิดว่าลืมปิดประตูด้านหลัง
ว่าแย่แล้วนะแต่คุณประตูด้านข้างค่ะ
กลายเป็นว่ามีปีกขึ้นมามีแขนขึ้นมาแบบนี้
คือล็อกไม่ดีใช่ไหมล็อกไม่ดีประตูมันเปิด

คนที่เขาใช้รถใช้ถนนเวลานั้นเนี่ยเขาบีบแตร่เตือน

ไม่รู้ตัวหรือไงฮะขับรถมาแล้วประตูข้างมันเปิดขนาดนี้คุณ
มันอ้ากว้างมากเกือบกินเลนคนอื่น

เห็นไหมอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีครั้งนี้ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ผมลุ้นเหมือนกันตอนที่คันนี้แซงซ้ายอยู่เนี่ยเออ

ค่ะ คือกลายเป็นคลิปที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะ
คำถามคือคนขับรถบรรทุกสิบล้อรถบรรทุกคันนั้น
เวลาคุณขับรถเนี่ยคุณไม่ดูกระจกมองข้างเหรอ ถูก

จะบิน หรือว่ารถเขาเป็นทรานฟอร์เมอร์ฮะจะแปลงร่างได้
นี่แหละค่ะรถบรรทุกสินค้านะคะขับมา
แล้วก็ประตูตู้สินค้ามันก็เปิดออกค่ะ
กางยื่นออกมากินเลนบนถนนแบบนี้ค่ะ
รถที่ตามหลังมาเนี่ยพยายามนะที่จะบีบแตร

แต่เหมือนกับว่ารถบรรทุกสินค้าเนี่ย

ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า
ตัวเองลืมล็อกประตูตู้สินค้าหรือเปล่า

เตือนภัยนะคะความมักง่ายอันนี้

มักง่ายของคนขับรถที่ไม่ล็อกประตูให้เรียบร้อย

คนชนกระแทกรถพ่วงก็ยังไม่รู้พิกัด
นี่ถนนกิ่งแก้วมุ่งหน้าสุวรรณภูมิค่ะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในธรรมนองที่ว่า
คือก็แซวนะแต่มันก็เป็นตลกร้ายนะ
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุบางคนก็แซวบอกว่า
สงสัยรถบรรทุกสินค้าอยากจะบินใช่ไหม
ถึงกลางปีกได้ขนาดนี้บางคนก็บอกดีนะ
ที่ยังแช่ขวาสุดท้ายไปจอดที่โรงพักเถอะค่ะ
งงนะว่าทำไมถึงไม่รู้ตัวนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ถามไปทางเฟสนะฮะ
ไปยังผู้ถ่ายคลิปผู้ถ่ายคลิปก็ให้ข้อมูล

เขาก็ไปทำธุระแถวเส้นกิ่งแก้วมุ่งหน้าสุวรรณภูมิแล้วฮะ

ขับมาสงสัยไม่รู้ว่าประตูเปิดนะฮะ
เกือบจะโดนรถของเขาตอนแรกแล้ว
เขาก็เลยต้องตามไปเรื่อยไปถ่ายไว้
พยายามบีบแต่เตือนแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้มาก
ตัดสินใจฮะแซงซ้ายสักนิดหนึ่ง
เพื่อที่จะไปบีบแตร่เตือนอยู่ข้าง

พี่ประตูมันเปิดอยู่แบบนี้
พักหนึ่งรถบรรทุกคันนี้ก็รู้ตัว

ต้องรอประตูมันปิดก่อนกระพือปิดก่อน

เพราะว่าถ้าวิ่งเลนกลางหรือเลนซ้าย
ไปฟาดมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อันตรายเป็นเรื่องถึงชีวิตเลยนะ
เตือนภัยกันเรื่องของความประมาทนะครับ